ของโรงแรมที่อายุทยาเขาขึ้นป้ายขนาดใหญ่เลยประกาศตามหาโจร
โจรไปในโรงแรมไปขโมยของเขาออกไปเนี่ยขึ้นแบบนี้เลยดูซิจะกล้ามาอีกไหม

เออเอาแบบนี้เลยละกันนะฮะเป็นป้ายไวนิวขนาดสักหนึ่งเมตรครึ่งนะฮะ
ความกว้างและความยาวในสามเมตรครึ่งพร้อมข้อความ
ประกาศบุคคลในภาพเป็นคนร้ายคดีรักทรัพย์นี่เห็นภาพใบหน้าด้วยนะครับ
ให้เบอร์ไปด้วยโทรแจ้งเลย ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ หรือที่สน.ที่สถานีตำรวจก็ได้ ศูนย์ สาม ห้า สอง สี่ สาม สี่ สี่ สี่ ให้เบอร์มาพร้อมเลย อืม
แล้วก็รูปใบหน้าคนร้ายแบบนี้สองรูปชัดเจน
เอาไปติดเอาไว้หน้าโรงแรมอโยธยาตำบลหอรัตนชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยา
คือเจ้าของโรงแรมคือนางสุพัทรานนทเวศบอกว่า
เขาทำป้ายแบบนี้เพื่อให้ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาหน่อย
ใครเห็นแจ้งบ่อแสตำรวจหน่อย
นำตัวคนร้ายดำเนินคดีให้ได้หน่อยไม่อยากไปก่อเหตุที่อื่นอีกนะครับคนร้ายตาม
เอาไว้ที่ติดต่อสื่อสารกันไปสองตัว
ใส่กระเป๋าออกไปอย่างลอยนวล
ยังดีที่วันนั้นแม่บ้านไม่ได้วางทรัพย์สินที่มีค่า
ในห้องเหมือนเช่นทุกวันไม่งั้นคงจะหายไปด้วย

ทางนี้เจ้าของโรงแรมก็นำหลักฐานภาพทั้งหมดทั้งมวลให้กับตำรวจที่โรงพักพระนครศรีอยุธยา
ใครมีบ่อแสชายตามที่เห็นในภาพแบบนี้นะฮะก็ไปแจ้งได้นะฮะที่พระนครศรีอยุธยาหรือว่าที่โรงแรมอโยธยาก็ได้นะครับ